ชนิดกีฬานั้นกลับมาฝึกซ้อมได้นะครับก็มีผู้ใหญ่ในวงการเดินทางไปให้กำลังใจ
เฉพาะแบตมินตันนะครับก็หวังว่าจะได้เพิ่มอีกสองที่ในโอลิมปิกเกมส์ครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการครับ พร้อมด้วยดรก้องศักดิ์ยอดมณี
ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมดูการฝึกซ้อมของนักแบดมินตันทีมชาติไทยหลังจากที่โควิด สิบเก้า นั้นสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว
หมายใหญ่ก็คือการคว้าเหรียญรางวัลในโอลิปิกเกมปีหน้าที่ญี่ปุ่นครับโดยนักกีฬาไทยผ่านการคัดเลือกไปแน่นอนแล้ว
หก คนจากชายเดี่ยวคือกันพลหวังเจริญ หญิงเดี่ยวรัชนกอินทนนท์หญิงคู่รวินดาประจงใจกับจงกลพันธ์กิติธรากูล แล้วก็คู่ผสมเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยมีการเล่นแบดด้วยกันด้วยนะครับ
ทางผู้ว่านะครับรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์นะครับ
ดูการฝึกซ้อมเสร็จก็ให้กำลังใจน้องทุกคนเป้าหมายนะครับแน่นอนครับ
หลังจากนี้ก็จะพยายามผลักดันให้ได้เพิ่มอีกสองที่
จากชายเดี่ยวแล้วก็หญิงเดี่ยวประเภทละหนึ่งคน

คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบผ่านร่างกฎหมายงบประมาณครับ
ต่อสัญญาการเป็นเจ้าภาพมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกออกไปอีกห้าปีครับ

รัฐบาลไทยจะเข้ามาสนับสนุนงบประมาณค่าลิขสิทธิ์ ห้าสิบ
ในฐานะผู้บริหารสิทธิ์เพื่อหาผู้สนับสนุนในประเทศไทยต่อไปครับ